ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาสื่อทุกแขนงก็จับจ้องไปที่ประเด็นของการแยกตัว
ที่ประกาศถอนตัวไม่ชิงตำแหน่งในครั้งนี้ครับ
โดยผู้ประท้วงถึงกับเรียกนายจอห์นสันว่าเป็นคนโกหกหลอกลวง ทั้งยังบอกว่าคำประกาศของนายจอห์นสันเป็นตัวอย่างความเห็นแก่ตัวของนักการเมืองที่เห็นแก่อาชีพของตัวเองมากกว่าประชาชน
จอนสันยังถูกตั้งคำถามถึงความรับผิดชอบในฐานะนักการเมืองที่รณรงค์ให้ประชาชนโหวตออก
ขณะที่รายงานระบุว่าการตัดสินใจไม่ลงชิงตำแหน่งผู้นำคนใหม่เกิดขึ้น หลังจากที่นายไมเคิลโกฟรัฐมนตรียุติธรรมซึ่งเป็นพันธมิตรคนสำคัญของเขาถอนการสนับสนุนแล้วก็ประกาศตัวลงชิงเก้าอี้ผู้นำคนใหม่เอง
ซึ่งก็ทำให้จำเป็นต้องมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่ต่อสู้เพื่อให้ความต้องการนี้ประสบความสำเร็จ